จากความปังเรื่องรวยทรัพย์อะไรต่างๆแล้วเนี่ยความปังของสาวๆในวงการบันเทิงบอกเลยว่า
แต่ละคนเนี่ยมากความสามารถเท่านั้นเลยโดยเฉพาะคนนี้เลยค่ะสาวแต้วณฐพร
ล่าสุดเนี่ยเธอเตรียมขึ้นแท่นเป็นนักร้องมีซิงเกิลแรกในชีวิตเป็นของตัวเองแล้วด้วย
จะได้เห็นภาพเนี่ยสวยๆเป็นแฟชั่นเซ็ตออกมาแบบนี้เลย
ไม่ใช่งานถ่ายแบบที่ไหนนะคะ
ในการรับบทบาทเป็นนักร้องครั้งแรกในชีวิตเลย
ซึ่งผลงานเพลงนี้จะปล่อยพรุ่งนี้แล้วค่ะสิบโมงเช้า
ซึ่งคุณแต้วเนี่ยต้องบอกเลยว่านอกจากความสวยขนาดนี้นะ
ไม่ขอเก็บไว้ดูคนเดียวค่ะ
เป็นแฟชั่นชนิดที่เรียกว่าเปรี้ยวเข็ดฟันจนควันจะหลุดแล้วค่ะ

เพราะว่าแต่ละภาพดูสิมีหลากหลายลุคมากเลย
เพราะว่ามันเปลี่ยนลุคของแต้วไปเลย
แล้วต้องบอกนะเนี่ยมีทั้งลุคเท่แบบชุดหนังถุงมือหนัง
โอ้โหก็มาเหมือนกันนี่เลยเท่แบบนี้เลย ค่ะ
หรือจะเป็นลุคแบบหวานสีสันลูกกวาดลูกกวาดเนี่ย
บอกเลยว่าแต้วก็จัดให้ได้เหมือนกัน

เห็นไหมปอยผมยาวสิบห้าเซนขนาดนี้
แล้วต้องบอกเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเป็นการอุ่นเครื่องกันก่อน
จะปล่อยในวันพรุ่งนี้ตอนสิบโมงเช้านั่นเองนะคะ
ซึ่งเพลงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของสาวแต้วเลยก็ว่าได้ค่ะ
และงานนี้นะคะเธอยังได้ร่วมงานกับนักร้องฝีมือดีอีกหลายคนเลย
อย่างพี่แทนกับพี่คาโตวงลิปตาเนี่ยก็มาร่วมทำ เพลงนี้ให้ด้วยอุ้ย
รวมไปถึงได้ร่วมฟีเจอริ่งกับคุณพ่อป้ายแดงนี่เลยคุณกวินดูวาน
ต้องบอกเลยว่าเพื่อนพี่น้องในวงการเห็นแบบนี้แล้วแห่กันเข้ามาเลยจ้ะ
เข้ามาแซ่ซ้องแม่แต้วเลย cheer up กันเลยว่าฉันรอดูอยู่นะจ๊ะ
ต้องแบบมีท่อนลงท่อนแรปแล้วสมราคานะเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเราได้ติดตามโซเชียลถูก
แต้วเนี่ยโคเวอร์คนอื่นมาหลายเพลงแล้วทั้งเต้นทั้งร้องเพราะฉะนั้นเพลงนี้